กลับมาค่ะพี่มดว่าไปเลยค่ะ พระเอกเกียรตินางเอกคู่บุญ อ่านไป

เอาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยอืม

พระเอกก็มีตั้งหลายคนป่ะเรื่องนี้
แถมกำลังโด่งดังงานโชว์ตัวก็เลยเยอะตาม
ออกงานแทบไม่ได้หยุดพัก
งานนี้ก็เลยต้องบอกมีการทำตัวให้มันยะแน่นอน

โอ้ยเจอสารพัดแบบเนาะแองจี้เนาะ
แยกห้องแยกเครื่องกั้นผ้ากั้นเพอ

แต่คนที่เขาบอกมันจะต้องทำตัวให้มันยากหน่อย

จนทำเอาคนดูแล

เอาคนดูแลเนี่ยถึงกับเอือมระอา
ในความเรื่องมากของพระเอกคนนี้

ทนความเยอะจัดของพระเอกคนดังไม่ได้

ข้อแม้ที่ทำเอาคนดูแลเนี่ย
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก

ไปงานขอคนจ้างบอกว่า

ไม่ถ่ายรูปกับเจ้าของงานบ้างล่ะ

เสร็จแล้วก็บอกอุ๊ยตายอะไรจะขนาดนั้น

สมองหมาปัญญาควายดีเหมือนกันนะถ้ามีอย่างนี้

เอาไปเอาเงินจากเขาปุ๊บแล้วห้ามถ่ายรูปกับเจ้าของ

พี่มดหนูบอกเลยนะข่าวแบบนี้มันต้องเป็นพี่อ่านจริง

พระเอกกำลังจะดัง
ออกอาการยี้เกลียดขี้หน้า

พระเอกคนนี้ไปยี้เขา
พระเอกกำลังดัง

คู่บุญของตัวเองเท่าไหร่

ทั้งที่ละครกำลังออนแอร์อยู่
ข่าวนี้อะกล้องซูมอีนี่

พี่ทอ

ไปเอามาจากไหนบอกประชาชน

คุณแม่ไม่ต้องมาดู ไลน์หนูหรอก โอ้ ยก็เขียนเองไม่มีความสามารถขนาดนั้นหรอกไม่ใช่หล่อน เขียนเองแล้วก็นางหล่อนส่ง ไทยรัฐ
สวมวิญญาณจิรนันมโนแจ่มหรือเปล่า

คือเขาคนก็พูดมาเยอะแหละ คือพระเอก เขาพูดว่ายังไง
พอพระเอกบางคนเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งก็จะเยอะ

บางทีเข้าใจบางทีแบบว่าขอขอรวมทีเดียวเลยได้ไหมครับ
ต้องรีบไปงาน ต่ออะไรเนี่ย อะไรนะอะไรนะคือยังไงนะ

คุณแม่ข่าวต่อไปก็ มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เอาอย่าเพิ่ง ยศยศเก็บ

ก็ต้องดังสิคุณแม่ถ้าไม่ดังเขาจะพูดถึงทำไมคุณแม่

แต่ดีไม่ดีอยู่ที่ตรงไหนว่าใครวัดเท่าไหร่ดีไม่ดีคุณแม่

ก็เยอะขอแบ่งขอแยกนั่นแยกนี่

ลูกสาวในวงการนักข่าวเยอะแยะเขาต้องเจอ
ไม่ต้องแท็กหนูนะคะ ชอบแท็กหนูนี่ส่วนอีกคนนึง

คนนี้ดัง คนนี้น่ารักเนี่ย
ยังจะโดนเลยนะคะเขายังไม่ตกนะคะ

แฟนคลับก็แกะแห่กรี๊ดกันนะฮะ

คนรับอีเวนต์ก็เหมือนกัน ผู้จัดการ หักเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วงนั้นอะใครไอ้นั่นไง ภายในไม่ถึงปีนะนะแก คนที่รับอีเวนต์อะนี่ไงลงไอจีไงเธอเป็นไทยหมดแล้วไม่มีแล้วนะไม่มีหนี้สินแล้วบ้านรถ น่ารักมาก แล้วเราขึ้นเขาเขาแบบเขา

เจอเรื่องเข้าไปว่าดังแล้วหญิง

วันนี้เรียกไม่ไทยไม่ได้หญิงนะคอเคล็ดคอเคล็ดนะนะคอเคล็ดจ้า
ที่เข้ามาอ่านก็ปลื้มฮาลั่นไปเลยนะครับ
บอกว่านี่เป็นเหตุผลที่อดสงสารอดเอ็นดูไม่ได้จริง
ไม่ต้องรอดูก่อนเขาอาจจะมีเหมือนพี่โป๊ก็ได้
คุณแม่ไปว่าเขาหยิ่ง นี่นี่นั่น คอเคล็ดเหรอ
บางทีคุณแม่ไปเจอดาราชายหรืออะไรอย่างนี้

อาจจะเขินอายกว่าตกหลุมรักคุณแม่ก็ได้ หรือคิดว่าคุณแม่มีคนมีคนหมายปองอยู่แล้ว
อยากไปแย่งเดี๋ยวไปตีกันใน วงการ หล่อนใส่กิฟนะแล้วใส่สมองมึงนะไม่ใช่ไม่ติดแต่กิฟสมองไม่ติดมึงลืมเอาสมองมาจากโพลิพัสเหรอฮะ ว้า คุณแม่ลอยลายกับหนูถึงเลยอะหนู แค่บอกว่า เออบางทีคุณแม่บอก คนนั้น ไม่ทัก ฉันบ้างอะไรไม่ทักฉัน บ้างอะไร อย่างเงี้ย อี บ้า บางทีมึงติดกิฟเยอะไปแล้วมันดึงสมอง หล่อนขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยคุณมโนได้เปล่า หมายถึงว่า มิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิ้นท์ชลิดาเนี่ยเขาไปออกมาตอบแล้วบอกว่า อันนี้ ไม่มโนนะคะ อัน นี้คือ
คนไปจ้องเป้าภูผาคุณไปจ้องกับเขาหรือเปล่า

นี่คุณแม่ดูเนี่ยอะคนดูไหมล่ะ เขาจะให้ดูกล้าม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหันไปดูข้างหลังเอ่อช่างแต่งหน้าข้างหลังคุณลุกขึ้นมาดูเลยเหรอคะ เออคนดูไหมล่ะ ใช่ไง
กระทืบไลค์สุดฤทธิ์นะอย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้เรา ถามคุณมิ้น ทำไมมันพุ่งขนาดนั้นแอร์
เดี๋ยวเราไปถามคุณมิ้นท์ชะลิดาว่าทำไมมันต้องเป็นแบบ

คำถามเนี่ยปีนี้ก็ทำงานค่ะมีกินข้าวกับ

เรื่อยพี่ผานี่เขาก็ให้ของค่ะ ให้เป็นของเล็กๆน้อยๆไม่มีมูลค่าอะไรมากมาย

มากนะคะกล้ามแน่นนักข่าวเริ่มถามไปทางนี้แล้วเขาก็เป็นช่วง
ฟิตก็ลุกขึ้นมาฟิตอยากอยู่เฉยก็ปล่อยตัวแล้ว
แต่ช่วงเลยค่ะไม่เกี่ยวกับว่าเราฟิตแล้วเขาฟิตตาม

คุณมิชริยาบอกว่าแล้วแต่ค่ะได้หมด
เต็มไม้เต็มไม้เต็มมือไหม

แต่นักข่าวน่ากล้าถามว่าเต็มไม้เต็มมือไหมวะ

คุณคุณลองดูว่าคุณมิ้นท์ชะลิดาก็ตอบว่า
ไม่ได้จับเลยค่ะแล้วหัวเราะ
เมถ้าสมมุติมีวันหนึ่งเธอมีแฟนขึ้นมา
เต็มไม้เต็มมือไหมหล่อนจะตอบว่ายังไง

เช่นแบบว่าแบบกล้ามแน่นในเวลาแบบมีการโอบมีการกอดอะไรอย่างนี้

มันเป็นจังหวะแบบคำถามต่อเนื่องหนูเข้าใจ

หล่อนอย่ามาแอปโลกสวยหล่อนมันอุบาท

เนี่ยนี่ดูทำอะไรผิดเนี่ย

คุณมิ้นบอกว่าไม่ได้จับแล้วเขาก็หัวเราะ
นักข่าวก็ถามบอกว่ามีบางคนเนี่ยไปโฟกัสผิดจุด

ถามมันเพิ่งมาเริ่มตรงนี้คุณแม่ก็คิดก่อน

มไปถึงสุหายโกลกเพิ่งกลับมากรุงเทพน่ะ

มิ้นบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
มิ้นเห็นพี่ในวงการหลายคนก็โดน
ไม่ทราบเลยว่าเขามีรูปแบบนี้

ไม่รู้ก็อาจจะเป็นพี่โดมไหมอะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้ก็มีไงเขาหุ่นเปลี่ยนไป

เออใช่พุทธ คุณพุทธไปวิ่งไปขี่จักรยาน

ช่วงช่วงของแถมนะเธอเนาะ
คุณรถจะตายมันเป็นการทำบุญให้ถึงผู้ให้
ผู้ให้ทำบุญถึงผู้รับโดยตรงยิ่งกว่าสร้างบทสร้างวิหารอีก

คุณแม่เดี๋ยวเขาหุ่นเปลี่ยนไปรู้สึกยังไง?
นักข่าวไปถาม เออ

เขาก็มาบ่นว่าเสื้อผ้าเก่าใส่ไม่ได้
ก็บอกว่าเดี๋ยวสักพักก็หยุดเล่นเดี๋ยวก็กลับมาใส่ได้

มีถามไหมทำไมต้องถอดโชว์ขนาดนี้
คุณมิ้นบอกว่าไม่ค่ะไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้ค่ะ
จบนะคะอย่างนี้ แต่ถามว่าคนมีกล้าม
ก็อยากจะโชว์แหละเพราะมันกว่าจะนานนะกว่าจะได้นะคุณแม่
ทั้งพี่ทั้งน้องฟิตหมดเลยเนอะ ใช่
ลังกายเนอะ ค่ะ

นี่ เพราะว่าโชว์ต่างประเทศบ่อยมากเลยนะ
โดนยึดฉนงโฉนดอะไรเดี๋ยวช่วงหน้า
แต่นางมีที่ดินเยอะนะไม่น่าเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้